คุณผู้ชมคะเมื่อวานเราเห็นภาพบรรยากาศแห่งความชื่นมื้นยิ้มหวานกันทั้งคู่เลย
ระหว่างท่านนายกรักษาการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ คุณเศรษฐาทวีสิน

คุณอย่าไปคิดเขาชี้ตึกให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แต่ต้องบอกว่าแหม่มันดูเป็นหัวใจสีชมพูสีชมพู แน่นอนว่าภาพปรากฏออกมาแบบนี้หลายคนก็ตีความไปเยอะ
แล้วคำถามที่อยากจะถามอาจารย์สุภาพเลย ก็คือครับ
ความชื่นมื้นแบบนี้ที่เราเห็นจะสามารถสลายความขัดแย้งได้หรือเปล่า
ติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะครับ
สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณน้ำแข็งและคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ความชื่นมื้นที่ว่าเนี่ย เห็นแล้วก็มีความสุข
ถามว่า เราควรจะติดตามเรื่องนี้ต่อยังไง
ผมนึกถึงคนการเมืองรุ่นเก่าๆที่เขาเตือนว่า
นักการเมืองรุ่นหลังเนี่ย เวลาเล่นการเมืองเนี่ย
ให้คำนึงถึงทางหนีทีไล่เอาไว้บ้าง
เวลาจะปราศัยหาเสียง เวลาขึ้นดีเบตกันในช่วงเลือกตั้ง
โจมตีกันยังไงก็ให้เผื่อเอาไว้บ้าง
เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมาร่วมงานกัน
เผื่อว่าวันหนึ่งต้องมาเจอกันในสถานะอื่น
จะได้ไม่กระอักกระอ่วนใจกัน
ผมก็นึกถึงคำว่า

ยังคงงงอยู่ว่าเอ๊ะ การเมืองเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องจริงจัง

ก็มาได้คำตอบจากคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
ท่านบอกว่าการเมืองเขาเล่นการเมืองก็เพราะเขาต้องเล่นไปตามบท
บางทีต้องปลาใสหาเสียงต่อสู้กันดุเดือดเลือดพล่าน

แต่ว่าถ้าจะมองมุมไหนก็ตามครับ
ภาพข่าวที่เกิดขึ้นที่ธรรมเนียบเมื่อวาน
กลายเป็นข่าวที่พาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
เศรษฐาจับมือบิ๊กตู

จารึกเป็นประวัติศาสตร์
ที่สองนายกส่งมอบงาน

น่าสนใจและขอนำมาขีดเส้นใต้ว่า
ไอ้การสร้างมติใหม่เนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างนายกคนที่
กำลังจะอำลาไปกับนายกคนที่จะเข้ามาใหม่
ไม่เคยเจอกันในธรรมเนียบแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยมีบรรยากาศที่ดูเสมือนว่า
คล้ายเป็นการมอบงานรับงานแบบนี้มาก่อน
คนเก่าพอถึงเวลาก็เก็บข้าวเก็บของ
คนมาใหม่ พอถึงเวลา ก็เข้าธรรมเนียบ
ก็มีข้าราชการมาต้อนรับ
แล้วที่มันหนักแน่นไปกว่านั้นคือสิ่งที่คุณเศรษฐาบอกว่า
ต่อไปจะได้พบกับคนที่ทำงานให้ท่านด้วย
คือทำงานให้พลเอกประยุทธ์
จะได้มีการนัดหมายกันอย่างต่อเนื่อง
อะไรที่คิดว่าเหมาะสมเราจะทำต่อ
นี่ประโยคนี้สำคัญ ความหมายของคุณเศรษฐาก็หนึ่ง จะได้พบกับคนที่ทำงานให้พลเอกประยุทธ์
คนที่ทำงานให้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้หมายถึงฝ่ายข้าราชการประจำอย่างเดียว
เพราะว่าฝ่ายประจำเนี่ยเขามีหน้าที่จะต้องเอาความคืบหน้าสิ่งที่ทำไว้ไปรายงานตามสายงานอยู่แล้ว
แต่คำว่าทีมงาน ของพลเอกประยุทธ์ ก็หมายถึงคนที่ดูแลโครงการดูแลความต่อเนื่องของนโยบายโครงการสำคัญสำคัญ
ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำมา ตรงนี้เพื่อจะได้สานต่อ จะสานต่อได้ต้องรู้ข้อมูล
นี่นัยยะสำคัญจากคุณเศรษฐาเมื่อวานอยู่ตรงนี้
คุณเศรษฐาบอกว่าอะไรที่คิดว่าเหมาะสมเราจะทำต่อ
นี่คือเป็นเนื้อหา ที่นอกเหนือไปจากสีสัน ที่ภาพนายกเก่ากับนายกใหม่ได้เจอกันเมื่อวาน
ถัดมาคนที่เห็นภาพนี้มีคำถามว่าการพบกันระหว่างนายกเก่ากับนายกใหม่
มันจะเป็นอานิสงส์ส่งไปถึงการสลายขั้วความขัดแย้งได้อย่างต่อเนื่องไหม
นี่เป็นคำถามข้อใหญ่ครับ
ตอบว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองครับ แต่อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีให้มีความหวังว่า
การสลายความขัดแย้งเนี่ย มันมีโอกาสที่จะพัฒนาคืบหน้าไปมาก
อย่าลืมนะครับว่าช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยติดลม
ก้าวขาไม่ออกพัฒนาไปทางไหนไม่ได้เราเสียโอกาสไปมาก กับการขัดแย้งทางการเมือง
การขัดแย้งที่ เกิดขึ้นหลังเลือกตั้งแต่ละครั้ง
ฝ่ายชนะ ทำงานไม่ได้เพราะฝ่ายแพ้ไม่ยอม เราเคยเจอบรรยากาศ ฝ่ายแพ้ไม่ยอมก็ไปล้อมทำเนียบ
ไปขอไปทำให้การเลือกตั้ง ต้องเป็นโมฆะ แล้วไปขัดขวางการเลือกตั้งไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ชินกับบรรยากาศนั้นมาไม่รู้กี่ปี

พัฒนาไปทางไหนไม่ได้

ฉะนั้นถ้าการตั้งรัฐบาลคราวนี้
แล้วภาพที่เราได้เห็น ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
จะนำไปสู่การสลายความขัดแย้งได้จริง
ประเทศชาติจะได้ประโยชน์
อันที่สองถัดมาเนี่ย

การทำลายล้างกันมันไม่ได้เกิดขึ้น
เหมือนบางช่วงที่ผ่านมา
การเมืองจะปิดช่องให้ทหารมา

การยึดอำนาจปฏิวัติของทหาร

แต่เหตุผลหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้
เพราะการเมืองมันสู้กันดูเดือด
เพราะการต่อสู้ทางการเมือง
มันนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตาย
ทหารบอกว่าถ้าเขาไม่ออกมาห้ามทัพ
มันจะฆ่าแกล้งกันหนักไปอีก
ฉะนั้น ถ้าการเมืองเดินไปตามกลไกปกติ
จะปิดช่องการช่องทางของเหตุผลที่ทหารจะออกมาปฏิวัติได้มาก
เหตุผลที่ทหารออกมาปฏิวัติมีไม่กี่เรื่องหรอก
หนึ่ง รัฐบาลทุจริต กลับมาหลังสุดเนี่ย

ถ้าทหารไม่ออกมามันจะเสียหายมากกว่านี้

คนจะบาดเจ็บล้มตายกันมากกว่านี้

ทั้งหมดเนี่ยทำให้เห็นว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นในการตั้งรัฐบาลคราวนี้
บวกกับสัญญาณที่เกิดขึ้นระหว่างคุณเศรษฐา กับพลเอกประยุทธ์
ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ดี

เราเคยเป็นประเทศในเพื่อนบ้านเราเนี่ย
เราเป็นประเทศที่ยืนยืนอยู่แถว
วหน้า

สู้เขาไม่ได้ ประเทศที่เคยตามหลังเราเขาก็พัฒนาไปก่อนเรา
ไม่วายเว้นแม้กระทั่งเรื่องการศึกษา
เราไปอยู่ที่อันดับเจ็ดอันดับแปดนนครับ มีอยู่สิบประเทศ
เราไปอยู่ท้ายๆนั้นได้ยังไงเรื่องการศึกษาที่เขาวัดผลออกมา
อาจารย์สมพงษ์จิตระดับ นักการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์ตอนนี้ท่านเกษียณแล้ว
ท่านเคยบอกผมว่า ถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย
ให้เราจองที่โหลไว้ได้เลย ว่าระบบการศึกษาเราจะเป็นที่โหลในอาเซียน
มันน่าอายเขาไหมล่ะครับหลายเรื่องครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลพวง จาก
สถานการณ์การเมืองที่มันมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ฉะนั้นวันนี้พอเริ่ม รัฐบาลใหม่ เราได้เห็นภาพการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว
เอาละ เราอาจจะไม่ถูกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าข้ามขั้วแล้วทำให้สลายความขัดแย้งได้คุ้มครับ
ประจวบกับภาพ ที่นายกสองคนไปเจอกันเมื่อวาน
ก็เป็นภาพต่อเนื่องที่แสดงถึงความจริงใจ ที่จะ ที่จะสลายความขัดแย้งกัน
ภาพของความอ่อมน้อมถ่อมตนที่คุณเศรษฐามีต่อพลเอกประยุทธ์
ภาพของพลเอกประยุทธ์ ที่แสดงไมตรี ต่อคุณเศรษฐา
ผมคิดว่า ก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยก็มีความหวังมากขึ้น
แล้วก็ล่าสุดวันนี้ นายกใหม่ท่านก็ลุยงานแล้วนะครับ
ท่านจับเอาเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักท่านมาจากภาคธุรกิจ
วันนี้ไปคุยกับผู้อำนวยการท่าอากาศยาน ว่าทำไมนักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าลงจากเครื่องแล้วต้องรอคิวนานรอคิวตรวจพาสปอร์ต
รอคิวที่จะมาเอากระเป๋านานเสียเวลา เสร็จแล้วท่านก็จะบินไปภูเก็ต
ไปดูปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวที่มันเกิดขึ้นในหลายจุดที่ภูเก็ต
มีคนสำคัญสำคัญตามไปเยอะ คนหนึ่งที่ตามไปก็คือ
คนที่จะเป็นเลขาธิการนายก คนนี้เนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
แล้วจะมาเป็นเลขาธิการนายกคนที่ผมขีดเส้นใต้ไว้
คนนี้แหละจะเป็นตัวจักรสำคัญในการช่วยงาน นายกรัฐมนตรี
คือหมอพรหมินเลิศสุเดชหรือหมอมิ้งครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ